เมื่อวานนี้ค่ะในโลกโซเชียลมีการแชร์กันเยอะเหมือนกัน
สำหรับโพสต์ที่เขาบอกว่ามาเตือนสติ
เป็นดาราเด็กที่หายไปนานเลยทีเดียว
โพสต์แบบนี้ยอมรับว่าตัวเองกำลังติดยาเสพติด

ตอนนี้บำบัดมาได้๑สัปดาห์แล้ว
แล้วก็หวังว่าอุทาหรณ์ที่เขาได้โพสต์เอาไว้เนี่ย
จะได้เตือนสติคนทั่วไปด้วย

ประกาศเลยว่าติดยาเสพติดเล่นอะไรบ้างเป็นยังไงบ้าง
เล่าเหตุการณ์ที่ตัวเองต้องหลงเดินทางผิด
เข้าไปข้องเกี่ยวกับยาเสพติดตั้งแต่อายุ สิบห้า
จากการดื่มสุราดูดกัญชาโอ้หลายอย่างเลยทีเดียว
ต่อมาเริ่มลองยาเสพติดรุนแรงมากขึ้น
ทั้งโคเคนแล้วก็อีกหลายอย่างที่ไม่ดีไม่ดี
สุขภาพย่ำแย่พูดจาไม่รู้เรื่องอารมณ์รุนแรง
เห็นคุณแม่ของตัวเองร้องไห้หนักขึ้นเรื่อยก็เริ่มรู้สึกผิดแล้ว
ได้กระทั่งเห็นพี่ชายที่รู้จักต้องมาจบชีวิตลงเพราะยาเสพติด
ก็เลยมาได้สติว่าเออเราควรจะหยุดได้แล้วนะ
กลัวว่าวันหนึ่งตัวเองหากไม่ไปเป็นขอทานก็คงจบด้วยหัวใจวายตาย
เขาก็เลยตัดสินใจเข้ารับการบำบัดในสถานบำบัดหนึ่งสัปดาห์แล้วคุณผู้ชม
และในช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้ตัวเองมีอาการนอนไม่หลับ
เริ่มเห็นภาพร้อนแต่ก็จะอดทนเพื่อผ่านมันไปให้ได้ค่ะ
จีโน่เขาบอกแบบนี้ที่ตัดสินใจโพสต์ถึงชีวิตที่ผิดพลาดของตัวเองเนี่ย
จากจะหวังให้เป็นอุทาหรณ์กับคนอื่นก็หวังว่าวันหนึ่ง
ตัวเองจะกลับมาอ่านในอีกสิบปีข้างหน้าว่าตัวเองนั้นสามารถผ่านมันมาได้
และถ้ามีลูกอยากให้ลูกของเขาได้อ่านมันด้วยค่ะ
ทั้งนี้เมื่อข้อความดังกล่าวถูกโพสต์ไปก็มีคนในสังคมออนไลน์เข้ามาให้กำลังใจเป็นจำนวนมาก
รวมไปถึงพากันแชร์เพื่อเป็นอุทาหรณ์ด้วยค่ะ
จีโน่ชูสนะคะก็เป็นนักแสดงเด็กที่โด่งดังเมื่อประมาณสิบกว่าปีก่อนนะคะ
ด้วยภาพลักษณ์ผมม้าอ้วนท้วนจ้ำม่ำน่ารักน่าเอ็นดูเลยทีเดียว
มีผลงานละครมากมายอย่างเช่นเรื่องลูกตาลลอยแก้วดวงใจพิสุทธิ์
แล้วก็พอโตขึ้นผลงานในวงการลดน้อยลง
จนกระทั่งได้ย้ายครอบครัวไปใช้ชีวิตอยู่ที่สวิสเซอร์แลนด์นั่นเองค่ะ